ซึ่งก็ต้องรอพิสูจน์ต่อไปนะครับว่า
จะเป็นแบบนี้จริงไหม
ที่นครสวรรค์เนี่ยมีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

กูฆ่าป้าอูตายแล้วกูฆ่าป้าอูตายแล้วกูฆ่าคนตาย

นี่ฮะลักษณะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
ก็เลยแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะใช่แบบนั้นจริงหรือไม่นะฮะ
แต่โดยพยานแวดล้อมแล้วเนี่ยมันน่าจะใช่
ซึ่งต้องรอผลการตรวจสอบทางหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องดีเอ็นเอ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ต่างต่อไปนะครับ
นี่สพตะคร้อนะฮะไปตรวจสอบนะครับ
หลังจากมีคนแจ้งเหตุว่านางทองปานบุญซ้อนหรือป้าอูดอายุหกสิบสี่ปี
แกเสียชีวิตอยู่บนเตียงในบ้านที่สร้างจากสังกษีอยู่กลางไร่มันสำปะหลังนะครับ
ในพื้นที่ตำบลทัพคล้ออำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งจากสภาพศพเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวันนะฮะ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่นะฮะ แต่ปกติแล้วป้าอูดแกเป็นคน พิการกล้ามเนื้ออ่อนแรง
กล้ามเนื้อขานี่แกก็จะมีรถเข็นแบบจักรยานสามล้อแบบคันโยก
ที่เอาไว้คอยใช้งานนะครับญาติบอกว่าป้าอูดแกพิการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะฮะ
ทำงานไม่ได้ปกติแกจะอยู่กับลูกชายสองคนนะอยู่กันแค่สองคนแม่ลูก
แต่เมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยลูกชายของป้าอูดแกถูกจับ คดียาเสพติด
ถูกส่งตัวไปบำบัดทำให้แกต้องอยู่คนเดียว
ช่วงเที่ยงวันศุกร์ที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะฮะ
เพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่ายังเอาอาหารมาให้แกอยู่เลยนะเอาข้าวมาให้แกกิน
ก็ยังเจอกันอยู่แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นแกอีกเพราะแกไม่ได้ออกจากบ้าน
แต่ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านมาเล่าให้ฟังบอกว่าในบีสนะครับเป็นชายสติไม่สมประกอบ
ในหมู่บ้านเนี่ยเดินอยู่ตามหมู่บ้านแล้วบอกกับคนอื่นว่าฆ่าปาดคอป้าอูดตายแล้ว
พูดอย่างนี้มาสองวันแต่ไม่มีใครเชื่อจนกระทั่งมีคนมาเจอศพนี่นะครับ
ตำรวจก็นี่ฮะจากสภาพศพก็มันก็จะขึ้นอืดแล้วเริ่มขึ้นอืดแล้วค่ะ
ต้องจุดทูบดับกลิ่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ที่ในบีสบอกว่าฆ่าปาดคอแล้ว
แต่สภาพศพมันต้องส่งไปตรวจสอบก่อน อ่าว่าเสียชีวิตจากอะไรยังไงแบบไหนนะคะ
มันมีร่องรอยการถูกทำร้ายแบบอื่นยังไงบ้างหรือเปล่าแต่ในในบ้านของป้าอูดแกเนี่ย
มันไม่มีสภาพของการ รื้อค้นหรือว่าร่องรอยการต่อสู้อะไรพวกนี้นะครับ
ต้องดูจากสภาพศพต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียดนะครับ
แต่ตำรวจก็ไปที่บ้านในในบีสก่อนนะฮะไปคุมตัวนะฮะ
ตอนนี้ถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ แต่ตอนที่อยู่ที่โรงพักในบีสก็ส่งเสียงเอะอะโวยวายตลอดเวลานะฮะ
ทำให้ไม่สามารถสอบปากคำได้ มีกล้องวงจรปิดของร้านค้าในหมู่บ้านนะครับ
ถ้าเราย้อนไปนะฮะตามคำบอกเล่าที่ชาวบ้านเขาได้ยินหรือว่าชาวบ้านเขาเอาข้าวมาให้ป้าอูดเนี่ยนะครับ
นี่คือหนึ่งกันยายนอ่าหนึ่งกันยายนนะฮะวันศุกร์ที่ผ่านมา สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนั่นคือในบีสนะฮะ
เดินอยู่นะผ่านตรงนี้นะครับซึ่งจะสังเกตที่แผ่นหลังนี่เปียกเหงื่อแบบโชคเลยนะครับ
จุดที่เดินออกมาเป็นทางที่ออกมาจากทางเข้าบ้านของป้าอูดผู้ตาย ซึ่งในบีสเนี่ยเดินไปตรงนี้ก็เพื่อจะเดินกลับบ้านตัวเอง
คุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปนะครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับทุกผู้ชมครับ
ได้ไปที่บ้านของป้าอูดแกอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่ต้องเดินเข้าไปอย่างนี้ก็ลำบากหน่อยนะฮะ
ถนนหนทางนะครับ เป็นไร่มันสำปะหลัง จอดรถที่ถนนด้านหน้านะครับเดินเข้ามาสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
บ้านก็ซุดโทรมแล้วฮะ คือจุดที่ป้าอูดแกนอนตายอยู่นี่คุณจ๋าจำศรีบอก
ที่นงที่นอนแกก็โอ้โหเต็มไปด้วยแบบ เลือดน้ำหนองอะไรพวกนี้หนอนอะไรขึ้นเต็มเลยอะ ก็น่าเวทนาแกนะ ลูกชายแกถูก ส่งไปบำบัดยา
เสพติดเลยอยู่คนเดียว คุณจ๋าแจ่มสีก็ไปที่บ้านของในบีสด้วยนะครับ
อยู่ห่างจากบ้านของป้าอูดแก ขออภัยท่านผู้ชมนะ ค่ะ
เผื่อทานข้าวต้มตอนดึกอยู่ คือถ้าพี่อุ๋ยไม่พูดเมนูอะค่ะ
กิโลเมตรนะบ้านของในบีสกับป้าอูดนะครับ
ไม่มีใครอยู่ที่บ้านเหมือนกันนะฮะในบีสนะครับ
แต่ได้เจอเพื่อนบ้านแถวนั้นนะครับชื่อสมชายนะฮะอายุยี่สิบเจ็ดปี
คุณสมชายเนี่ยแกบอกว่าห้าโมงเย็นนะหนึ่งกันยายน
คือที่เราเห็นภาพในกล้องวงจรปิดคือสิบหกนาฬิกากว่าเนี่ยฮะ
ซึ่งสักช่วงห้าโมงเย็นอะไรช่วงเนี้ยเนี่ยฮะช่วงเย็นเย็นวันนั้นเนี่ย
คุณสมชายบอกว่านอนอยู่ที่หน้าบ้านบีสเนี่ยเดินมา

อันนี้ไปฆ่าป้าอูดมาแล้วนะ บอกบีบคอจนตาย
ตอนนี้ อูดเนี่ยเป็นผีไปแล้ว มาทำของใส่เขา
เพราะว่ายายอูดเนี่ยแกเป็นปอบนี่ บีสเนี่ยไปบอกกับคุณสมชายเขาอย่างนั้น
แต่ตอนนั้นเนี่ยคุณสมชายก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ
เพราะว่าในบีซเนี่ยเขาบอกแล้วเขาก็เดินกลับบ้านไป
ตอนที่เดินไปก็บ่นบอกสะใจอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่สังเกตเนื้อตัวก็ดูแบบเปียกปอนมาทั้งตัว
เหมือนไปทำอะไรมาแต่ไม่ได้สนใจอะไร
เพราะว่าปกติในบีสก็เป็นคนที่สติไม่สมประกอบอยู่แล้ว
นี่วันศุกร์ตอนเย็นนะ วันรุ่งขึ้นวันเสาร์
บีสเดินมาบ้านสมชายอีก มาชวนไปบ้านป้าอูด
บอกไปเผาบ้านป้าอูดกัน ถามไปเผาทำไมบอกต้องทำลายหลักฐาน
แต่คุณสมชายเขาก็ยังไม่ได้สนใจไง เออ เขาพูดเป็นขั้นเป็นตอนมากเลยนะคะ
เพราะว่าในบีซเป็นคนสติไม่สมประกอบในหมู่บ้าน
คุณสมชายก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรตรงนั้นนะฮะในบีสพูดเสร็จก็เดินไป
เดินไปแล้วก็พูดตลอดบอกกูฆ่าคนมาแล้วกูฆ่าป้าอูดมาแล้ว
แต่ก็ไม่มีใครสนใจอะไร จนกระทั่ง มีคนไปเจอศพป้าอูด
แกนอนขึ้นอืดอยู่ในบ้านนั่นแหละนอนตายอยู่
นี่ฮะก็เลยมาไล่ย้อนคิดกันว่าเอ๊ะหรือจะเป็นในบีส
เขาพูดอย่างนี้มาสองวันตั้งแต่เย็นวันศุกร์
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย คือในบีฟก็เคย บอกว่าตัวเองเนี่ย
ฆ่าคนมาร้อยศพอะไรอย่างนี้ชอบแบบบอกตัวเองเป็นตีใหญ่เลย
ก็เลยไม่มีใครใส่ใจไงตัวในบีซเองก็ความจริงเป็นเพื่อน
กับลูกชายของป้าอูดผู้ตายนะฮะ ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับป้าอูดมาก่อนนะครับ
แต่ตัวในบีซเนี่ยเคยถือมีดไล่ฟันพ่อตัวเองมาแล้วนะฮะ
ซึ่งพ่อของคุณสมชายเองเนี่ยก็เคยถูกในบีสเนี่ยใช้มีดไล่ฟันเหมือนกัน
ตะโกนลั่นบ้านมันว่ากูฆ่าอีอูตายแล้วอะไรก็ไม่มีใครเชื่อพี่ อืม ตอนนั้นเราเองอะที่เขาตะโกนอะเราเองเชื่อไหม ไม่เชื่อพี่ก็เป็นปกติของมันอยู่แล้วมันเป็นคนบอกว่ามันเป็นตีใหญ่ ตีใหญ่ว่าฆ่ามาร้อยศพอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครเชื่ออยู่แล้วพี่ เขาเป็นแบบนี้บ่อยมามานานหรือยังคะ นานแล้วพี่มันคิดตัวเองเป็นตีใหญ่ว่าไปฆ่าคนนู้นมาคนนี้มาร้อยกว่าศพอะไรเงี้ย
ใครจะไปเชื่อพี่มันเป็นอย่างนี้อยู่ประจำเป็นเพื่อนกับลูกคนที่ตายนะ
แต่ทีนี้ลูกเขาติดคุก ลูกเขาติดคุกปุ๊บก็ไม่

นี่นะฮะ คือถ้า มันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยโกนลั่นบ้านมันว่ากู ฆ่า ตัวตายแล้ว
ก็ไม่มีใครเชื่อพี่ ไม่รู้ว่าญาติพี่น้องครอบครัวของในบีสเนี่ยเขามีหรือเปล่า
นะแต่พอมันมัน อยู่ในหมู่บ้านแล้วไม่มีใครพาเขาไปบำบัดใช่ไหม
ไปรักษาหรือว่าพาไปกินยารับยาเนี่ย
ถ้าเขาทำป้าอูดจริงเนี่ยนั่นเท่ากับว่าสุดท้ายมันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้
จากที่คนคิดว่าก็ไม่เป็นไรหรอกก็คนที่สติไม่สมประกอบ
ก็เดินเต็ดเตรไปเรื่อยในหมู่บ้านเนี่ย
สุดท้ายเกิดการฆ่าคนเกิดขึ้นจนได้นะฮะ
แต่ต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
อย่างชัดเจนของทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ
ทุกผู้ชมครับมีเพื่อนบ้านของในบีซนะฮะมี
บอกว่าในบีซเนี่ยเขาเคยมีเมียแล้วก็มีลูกสองคน
จากนั้นก็เลิกกันนะครับเมียก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
บีสก็ไปติดยาเสพติดนะครับจนมีอาการผิดปกติทางจิตประสาท
ตะโกนโวยวายบางทียืนแก้ผ้านะโชว์ของลับให้ผู้คนดูก็มีนะครับ
มีท่าทางแบบดูพิลึกพิลึกอยู่ตลอดเวลา
อย่างเพื่อนบ้านเนี่ยเขาบอกเขากลัวมากเพราะไม่รู้ว่าในบีสเนี่ย
ในใจคิดอะไรอยู่คนในครอบครัวของในบีส
เคยพาไปรักษาหลายครั้งนะฮะพอกลับมาอยู่ที่บ้าน
ก็วนเวียนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็เลยไม่รู้ว่ายังพาไปต่อหรือเปล่า
หรือกลับมาแล้วได้กินยาหรือเปล่าไปรับยาต่อเนื่องหรือเปล่า
ญาติของป้าอูดนะครับวันนี้ก็มาช่วยกันจัดเตรียมงานศพนะครับ
ที่วัดวังกระโดนใหญ่ในพื้นที่ตะบนตะคร้อนะฮะ
ที่อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ น้องสาวของป้าอูดนะครับ
เชื่อว่าในบีสคือคนก่อเหตุอย่างแน่นอนนะ

ก็มันพูดว่าฆ่าเย้อูดแล้ว ได้บุญได้อะไรอะเขาบอกอย่างนี้
แต่พวกที่เห็นแล้วเขาพูดกันมาแล้วก็เราก็ต้องเชื่อเขาสิ
โกนมากก็ยังบอกว่าป้าปาดแล้วไปหักคออย่างที่มันหัก
สารวัตรใหญ่สพตะคร้อนะฮะ
บอกว่าหลักฐานต่างที่ได้มาเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้ก็ต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็ชัดเจนก่อนนะครับ
ยังไม่ได้ปักใจเชื่อในคำกล่าวอ้างของชาวบ้านที่พูดต่อๆกันมา
แต่เรื่องข่าวลือตำรวจก็ไม่ได้ทิ้งนะฮะ ไม่ได้ทิ้งประเด็นนี้นะครับ
ส่วนตัวในบีสตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่มีอาการเครียดเล็กน้อย
เบื้องต้นได้พูดคุยบ้างแล้วนะแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับ
ตอนนี้กำลังรอ ผลชนะสูตรศพอย่างละเอียดของป้าอูด
แล้วก็รอผลการตรวจเกี่ยวกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ ดี เอ็น เอ ของในบีส
ว่าจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมแล้วก็ศพของผู้ตายหรือไม่นะฮะ